ว่าพี่ปอเนี่ยรักษาตัวเกือบจะสองเดือนแล้วนะคะตอนนี้
ไปติดตามจากคุณปินชวนันน้องชายพี่ปอค่ะ

วิกฤตที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
เมื่อวานนี้ยังคงมีสื่อมวลชนบางสำนัก
เฝ้าติดตามอาการของพระเอกหนุ่มนะคะ

น้องปิ่นชวนันน้องชายของคุณปอนะคะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้เข้าไปเยี่ยมพี่ชายแล้วล่ะ
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นคุณปอยังหลับอยู่นะฮะ
ก็ดูเอาจากสีหน้าสีตาดูสดใสนะคะ
แล้วก็อาการโดยรวมยังคงทรงตัวอยู่
แต่ว่าทีมแพทย์เองยังคงต้องเฝ้าระวัง

เหมือนกับรอให้เชื้อมันหมดไปอย่างเงี้ยครับ

คือทางทางผมทางบ้านก็คือรู้แค่ว่า

ความคืบหน้าก็ดีขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ

กังวลไหมตอนนี้ก็ไม่มีครับ
เพราะว่ามันยังทรงๆอยู่ไม่สุดก็โอเค
นอกจากปอดแล้วยังยังมีอะไร อื่นก็ไม่

แต่ก็มีการออกมาทักทายสื่อมวลชน

พร้อมกับบอกด้วยว่าเตรียมจะไปจุดเทียน
ที่รับมาจากพระสงฆ์ในจังหวัดลำปางนะครับ
เพื่อเสริมสิริมงคลและเสริมชะตาชีวิตให้ลูกชาย
ขณะเดียวกันที่นักแสดงหนุ่มทีนสารวุฒิ

พร้อมกับให้กำลังใจครอบครัวสาวงเช่นเคยค่ะ